ท่านประธานครับผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลผมเข้าใจว่าตามหลักปฏิบัติของสภาเราที่ผ่านมา
ก็คือถ้ามีการนำเสนอภาพประกอบการอภิปราย
ที่ไม่ได้เป็นการพาดพิงบุคคลภายนอก
อย่างเช่นเป็นภาพของคณะรัฐมนตรีนะครับ
หรือว่าท่านที่มีโอกาสในชี้แจงในห้องประชุมแห่งนี้
ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะครับประธานอนุญาต

สองภาพนี้มีแต่ภาพของคณะรัฐมนตรี
ทำไมถึงไม่ได้รับอนุญาตจากท่านประธานครับ
ผมเห็นว่าไม่จำเป็นนะครับ
ไม่ทราบว่ามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ครับ
ก็ตามดุลพินิจของท่านประธานผมเคารพนะครับ
ก็ตามนั้นผมจะได้รับทราบเหตุผลครับ
แล้วก็จะได้ดำเนินการตามข้อบังคับในที่ประชุมต่อไปนะครับ

ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ

ตามข้อบังคับการประชุมข้อที่ห้าครับ

อย่างที่อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้นำเรียนครับ
แล้วก็นำเสนอต่อที่ประชุมว่าภาพทั้งสองภาพนั้นเนี่ย
เป็นภาพที่ท่านประธานใช้คำว่าเห็นว่าไม่จำเป็น
แน่นอนครับผมไม่มั่นใจว่าท่านใช้ข้อไหน

ใช่ข้อ สี่สิบเจ็ด ใช่ข้อ สี่สิบห้า ข้อเดียวกับที่เราพิจารณาหรือไม่

ในกรณีของเอกสารกับกรณีของวัตถุ

นั่นเป็นประการที่หนึ่งในเชิงของข้อกฎหมายครับ

สิ่งที่ท่านพูดจะผูกพันกับการทำหน้าที่ของประธาน

รัฐบาลเองก็ใช้รูปคณะรัฐมนตรีในการนำเสนอ
ตกลงแล้วคำว่าไม่จำเป็นของท่านเนี่ยใช้กับพวกเราฝ่ายค้านเท่านั้นเหรอครับ
ท่านใช้เกณฑ์แบบนี้กับฝ่ายรัฐบาลไหมท่านใช้เกณฑ์แบบนี้แบบคณะรัฐมนตรีไหมครับ
ถ้าท่านตอบว่าใช้เกณฑ์เดียวกัน ท่านก็จะได้บันทึกไว้ว่าจะใช้เกณฑ์นี้
หากมีท่านใดขึ้นมาอีกผมก็จะได้ประท้วงว่าท่านประธานได้วางเกณฑ์แบบนี้ไว้แล้ว
ผมคิดว่ามันไม่มีความจำเป็นนะครับที่ท่านต้องมาวินิจฉัยของพรรคก้าวไกลในลักษณะนี้
แล้วก็ภาพนั้นก็ชัดเจนนะครับว่าทั้งสองภาพนั้นใช้แบบนี้มาทั้งวันมาโดยตลอดเป็นภาพคณะรัฐมนตรีครับ
ผมคิดว่าท่านประธานอาจจะต้องตอบคำถามที่ผมประท้วงตามข้อบังคับข้อที่ห้าเพื่อวางบรรทัดฐานให้กับสภาแห่งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับเรื่องนี้เมื่อเสนอมาให้ผมนะครับผมก็ให้เจ้าหน้าที่ไปดูก่อนนะครับ
แล้วก็ ผมเห็นว่า ถ้าภาพที่นำเสนอเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นรูปในเชิงบวกนะฮะผมก็คิดว่าไม่เป็นไร
ดังนั้นมันต้องดูเจตนาของการที่นำมาใช้นะครับในภาวะอย่างไรนะครับรูปเช่นนั้นนะครับ

ผมประท้วงในประเด็นที่ท่านประธานวินิจฉัยครับ แล้วผมคิดว่าท่านประธานวินิจฉัยแบบนี้ในฐานะผมเป็นนักกฎหมาย
คำว่าเจตนาของท่านกับเจตนาของผมไม่เหมือนกันครับ

อนุญาตว่าไงครับ เอ่อ
ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิ บัวประทุมครับบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ท่านทราบได้อย่างไรครับเพื่อนสมาชิกผม เจตนาอย่างไร ท่านประธานคะ ดิฉันขออนุ
ประท้วงค่ะ ดิฉันขออนุญาตประท้วงท่านประธาน ครับเชิญครับท่าน

ท่านประธานได้วินิจฉัยในสิ่งที่ท่านเพื่อนสมาชิกได้ประท้วงไปแล้ว
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยกรุงเทพมหานคร

ฉันจึงอยากให้ทางท่านประธานได้ดำเนินการประชุมต่อนะคะ
ในขณะนี้ก็สี่ทุ่มแล้วนะคะ
เราอยากที่จะเห็นการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่อง
ไม่อยากที่จะเอาประเด็นที่ท่านประธานได้วินิจฉัยเสร็จแล้ว
มาเป็นข้อต่อร้อต่อเถียงกันในสภาแห่งนี้อีกค่ะ
ขออนุญาตเพื่อนสมาชิกด้วยนะคะ
ยังไงท่านประธานเองก็ได้ให้เหตุผลที่เหมาะสมที่สุดแล้ว
เราเองก็ท่านรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะ

อย่าเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาพูดกันในสภาเลยนะคะ

ผมประท้วงท่านผู้ประท้วงครับท่านประธานครับ

ผมประท้วงท่านกล่าวหาผมครับ

ในสภาทุกท่านรู้ดีว่าผมไม่เคยไม่ใช่เป็นคนที่ต่อล้อต่อเถียงกับท่านประธาน
เคฟังผมนิดหนึ่งนะครับนะครับ
ท่านธีรรัตน์ท่านไม่มีอะไรหรอกที่จะมา ประท้วง

ขอบคุณค่ะท่านประธานค่ะดิฉันยังขออนุญาตประท้วง ต่อตามข้อ ห้า นะคะ ท่านประธานกรุณาปฏิบัติหน้าที่ให้การประชุมดำเนินการต่อ ผมประท้วงผู้ประท้วงอยู่นะครับท่านประธาน เดี๋ยว ก่อน ครับ
ด้วยค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ขอให้ดำเนิน การต่อไปแล้วผมก็เรียนย้ำอีกทีว่า

ผมให้รูปนี้ไปให้เจ้าพนักงาน

ก็แสดงว่าเขาต้องดูมาเปรียบเทียบกันแล้ว

ท่านประธานครับผมไม่อยากให้เสียเวลาในที่ประชุม

แต่เป็นท่านประธานที่เป็นคนดึงออกจากแฟ้มครับ

ไม่งั้นผมไม่จะส่งนี้ไปทำไมนะครับ

งั้นผมว่าเราดำเนินการประชุมต่อดีกว่านะครับ
แต่ผมก็อยากให้คำวินิจฉัยของท่านประธานเป็นบรรทัดฐาน ครับ

ถ้ามาจากฝั่งรัฐบาลเอง

ก็ห้ามนำภาพของพวกท่านนำขึ้นเองนะครับ
ถ้าเป็นการที่ไม่ได้ตั้งใจ
หรือว่าเป็นเรื่องที่เสนอตามปกตินะฮะ
คงเป็นการวินิจฉัยอีกอย่างหนึ่ง
ภาพรูปหนึ่งก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ
ภาพหลายภาพที่เป็นภาพปกติ

อย่าอย่าให้เถียงกันเลยดึกแล้วนะครับผมไม่มีเจตนาอย่างอื่นนะครับ ครับ
ครับท่านประธานงั้นผมขออนุญาตดำเนินการประชุม ต่อนะ ครับก็ จะขออภิปรายไปตาม วาระนะครับก็ผม ครับครับเชิญครับครับ